ไม่ได้พามาครับผมนั่งมามาเรื่อยๆ
แล้วก็มาก็เห็นเขาบอกว่าที่นี่ มีการต้อนรับดีผมก็เลยลง
ครับผมแล้วจะไปไหนต่อครับ
ก็คิดว่าไปไหนที่ก็จะไปที่ ในตัวเมือง ที่ที่มีการแสดง ดนตรีมีอะไรพวกนี้
เพราะผมร้องเพลงตลกอะไรต่ออะไร เล่นมุกตลกต่างๆได้ ครับผม
ก็จะไปไปไปขอเป็นร้องเพลงที่นั่นเพื่อหาเงินมั่ง
แจ้งมาว่าน้าเด่นเดินทางกับบริษัทของเรา แล้วก็มาลงที่ขอนแก่นผมก็เลยช่วยดูให้ครับ อืมครับผม
ลงเพจแล้วก็ตามหาญาติญาติของน้าแกครับ
ตอนตอนเจอขึ้นเจอขึ้นอยู่ที่หมอหมอชิด
ใช่ครับที่อยู่ที่หมอชิดครับ มาตอนประมาณหกโมงครึ่ง กับบริษัทที่ผมทำงานอยู่ ชามทัวร์ครับ